อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่สกลนครค่ะคือมีสาวประเภทสอง
แล้วเขาอ้างตัวเขาเป็นร่างทรงแล้วปรากฏว่าเขาไปสนิทกับครอบครัวนึงนะคะ
ครอบครัวนี้ก็มีหลานวัยสิบสองปีอยู่ด้วยเป็นผู้ชายค่ะ
มีรายงานออกมาว่าเขากระทำชำราวเด็กคนนี้
แม่เนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการสอบปากคำแล้วด้วย
แต่ว่าร่างทรงคนนี้ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายังไม่ยอมรับอะไรค่ะ
หญิงสาววัยสามสิบห้าปีคนนึงนะคะเป็นชาวอำเภอกุศุมานจังหวัดสกลนคร
ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจโรงพักกุศุมารบอกว่า
ลูกชายวัยสิบสองปีถูกนายธนาวัฒน์ไทยเหนือวัยสี่สิบสี่ปี
ซึ่งเป็นสาวประเภทสองข่มขืนกระทำชำราวที่บ้านพัก
ตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วรวมทั้งหมดสามครั้งค่ะ
โดยคุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้มีการเจรจากันด้วยนะ
เป็นการเจรจากลายเกลี่ยกันที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน
แต่ว่านายธนวัฒน์ไม่ยอมรับว่าเป็นคนทำผิด
แล้วก็ท้าคุณแม่บอกว่าก็ไปแจ้งความสิแม่ก็เลยมาเลย
แม่เล่าให้ฟังนะคะว่าลูกชายเนี่ยอาศัยอยู่กับคุณยาย
ยายเปิดร้านขายของชำภายในหมู่บ้าน
ส่วนตัวคุณแม่เนี่ยทำงานอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
คุณยายเนี่ยรู้จักกับนายธนาวัฒน์
รู้จักกันด้วยความที่นายธนวัฒน์บอกว่าเนี่ยเขาเป็นร่างทรง

ประมาณสักหนึ่งปีก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น
ทีนี้แม่บอกว่าลูกก็เลยรู้จักไปด้วย
เพราะว่าก็อยู่กับยายเนอะยายสนิทลูกก็สนิทไปด้วย
ก็จะไปเล่นที่บ้านของนายธนวัฒน์อยู่ใกล้กันเนี่ยบ่อยครั้ง
เพราะว่าที่นั่นของกินก็มีให้กินโทรศัพท์ก็มีให้เล่น
ทีนี้ต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะ
ยายสังเกตพฤติกรรมของหลานว่าเอ๊ะหลังๆทำไมเกเรอะทำไมแปลกๆไปเพราะว่าเริ่มขาดเรียนแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะไปขลุกตัวอยู่ที่บ้านของนายธนาวัฒน์เนี่ยแหละค่ะ ยายก็เอะใจ ทีนี้ เวลาหลานกลับมาบ้านเข้าห้องน้ำอะ อืม ครับ
อาบน้ำนานมากพี่ก๊อฟ นานเป็นชั่วโมงจนยายเริ่มแบบ ครับ
เข้าไปทำอะไรหรือเปล่าก็เลยไปแอบส่องดู
ปรากฏว่าเห็นหลานชายทำความสะอาดทวารหนักค่ะ
คุณผู้ชมย้ำนะหลานชายคนนี้สิบสองขวบเท่านั้นนะคะ
ย้ำอายุให้อีกทีนะเห็นหลานชายทำความสะอาดทวารหนัก
ยายก็โอ้โหไม่อยากจะคิดอะแต่ดูแล้วมันก็คิดได้เลย

ไปทำอะไรมาทำไมต้องเข้าห้องน้ำนานขนาดนี้
ทำความสะอาดทวันหนักทำไมอะไรยังไง
ได้ความมาว่าเวลาที่ไปบ้านนายธนาวัฒน์ทุกครั้งเนี่ยนะ
ถูกกระทำชำราวทางทวารหนักสามครั้งด้วยกัน
ซึ่งนายธนวัฒน์ก็บอกว่าอย่าบอกใครนะ พอยายรู้เรื่องเนี่ยก็โอ้โหรีบเล่าให้แม่ฟัง พอแม่รู้เรื่องเดินทางกลับมาเลยค่ะ กลับมาที่บ้านเลยเป็นห่วงลูก คุยกัน
บ้านผู้ใหญ่บ้านก็แล้วจะไกลเกลี่ยก็ไม่เป็นผล
เพราะว่านายธนวัฒน์ไม่ยอมรับเลยมาแจ้งความนี่แหละค่ะ
แล้วก็พาลูกไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกุศุมารด้วย
ที่จะส่งผลตรวจไปที่ขอนแก่นตอนนี้ยังรอผลตรวจอยู่เลยนะคะ
ล่าสุดช่วงบ่ายวานนี้ค่ะนายธนวัฒน์ก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวน
ซึ่งตำรวจเนี่ยเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาเป็นข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีค่ะ
ทีนี้พอสืบสวนต่อเนื่องไปก็พบว่า
ยังมีข้อมูลแล้วก็หลักฐานที่แจ้งข้อกล่าวหาต่อนายธนวัฒน์เพิ่มเติมได้อีก
ก็คือข้อหาพรากผู้เยาว์ เบื้องต้นนะคะผู้ต้องหาให้การปฏิเสธค่ะ
ส่วนความเป็นไปได้ที่จะเอาผิดเนี่ยตำรวจบอกว่าก็ต้องดูหลักฐานที่มีอยู่
รวมถึงหลักฐานผลตรวจทางวิทยาศาสตร์ด้วย
ซึ่งหลังจากสอบสวนแล้วเสร็จก็จะนำตัวส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
ตำรวจก็บอกนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนั่นแหละทั้งฝ่ายของนายธนวัฒน์แล้วก็ฝ่ายของเด็กด้วย